ทุกผู้ชมครับตอนนี้ชาวบ้านที่พิศนุโลกก็ต้องภาวะกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีจราเข้ตัวหนึ่งที่วัดเขาเลี้ยงเอาไว้นะครับ
วัดโคกสลุดนะฮะที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
มันหลุดออกไป แล้วลงแม่น้ำน่านไปเลย

ยังไม่เจอนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดนะฮะจะเห็น
เมื่อคืนนี้ฮะที่เราวงแดงเอาไว้
จราเข้ตัวนี้เจ้าทองดำเนี่ยนะครับมันหลุดออกมานะครับ
เจ้าทองดำมันก็คลานออกมาจากกรง
ทีแรกมันก็เหมือนกับจะคลานกลับเข้าไปนะ

อยู่ดีแล้วก็มุดหายไปทางหลังวัด
แล้วก็ไม่เจอตัวมันอีกเลยครับ
ท่านจ้าวาดวัดโคกสลุดบอกว่า
รู้อีกทีว่าเจ้าทองดำไม่อยู่ก็คือตอนเอาอาหารจะมาให้มันตอนเช้า
คาดว่าซิลิโคนที่ติดกระจกข้างกรงที่ก่อด้วยอิดบล็อกมันอาจจะหมดอายุ
มันก็เอาไม่อยู่นะครับทำให้เจ้าทองดำเนี่ย
มันกระแทกไปกระแทกมาประตูกรงมันก็หลุดนะครับ
แล้วมันก็คงจะปีนออกมาแล้วก็คลานลงแม่น้ำไป
ตอนนี้กำลังเร่งหากันอยู่เพราะเกรงว่า
เผื่อชาวบ้านไปเจอเดี๋ยวจะถูกมันทำอันตรายอะไรเข้า
พระเขาบวชใหม่ใช่ไหม พระเขาบวชใหม่เราก็เรียกว่าเพื่อนเขามาหาหมามันเห่า
ไม่ได้คิดว่าไอ้เข้ออก อันนี้พอดูกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเดินไปโน่นแล้วมัน
งานเข้าเลยตรงนี้นี่ท่านเจ้าวาดพาไปดูเนี่ยซิลิโคนเนี่ย
ปกติมันจะต้องนี่ยาเอาไว้เชื่อมเอาไว้สงสัยมันจะ
แบบหลุดกระแทกไปกระแทกมามันร่วง

ทองดำนี่เป็นจราเข้ตัวผู้นะครับ

วัดก็เลยรับเลี้ยงไว้ทำกรงติดอยู่กับกุฏิเจ้าวาด

ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับคุณเขียนมาสอนประมาณสองเมตรกว่า
เหรอนี่ไม่ใหญ่ใช่ไหม

แต่ท่านเจ้าวาดบอกว่าเข็มมาสอนไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเลี้ยงง่าย

ไม่เชื่อค่ะท่านเจ้าอาวาสค่ะขออภัยท่านนะคะ

คือปกติเด็กจะมาแวะเวียนมาดูมาเล่นมาอะไรแบบนี้นะครับที่วัดเนี่ย
มันก็เลยคุ้นกับคนหน่อยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า

ศูนย์ป้องกันและปราบรามประมงน้ำจืดภาคหนึ่งพิศนุโลก
เอาเรือท้องแบนออกค้นหาเจ้าทองดำในพื้นที่แม่น้ำใกล้วัดทั้งหมด
แล้วก็บอกชาวบ้านไปแล้วบอกให้ช่วยกันดูหน่อยนี่ฮะ
แต่ว่ายังไม่เจอนะฮะเชื่อว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่มันผสมพันธุ
ติดสัตว์อะไรแบบนี้มันตัวผู้อ่ามันก็อาจจะแบบดุร้ายนะฮะ
อาจจะแบบเครียดแล้วก็เนี่ยเดินไปเดินมาหลุดออกไปได้ก็เลยไปนะฮะ
เจ้าทองดำนี่กินอาหารครั้งสุดท้ายล่าสุดนะที่วัดบอก สิบแปดกุมภาพันธ์

โอ้โหกำลังหิวเลย
แล้วไหนบอกว่าเชื่อง ไหนบอกว่ารูปคางได้

บอกว่ารูปคางเกาคางได้

ติก็หาปอบกับกระสืออยู่สิ หาจระเข้ด้วยให้หาของยากๆทั้งนั้นเลย ครับ